แต่ว่าอีกท่านหนึ่งที่มีอาการไม่พึงประสงค์เหมือนกัน
หลังจากไปฉีดเมื่อวานนี้ที่เขาปูพรมดีเดย์การฉีด
ผู้หญิงคนนี้วัย สามสิบเอ็ด ปีนะฮะก็ไปใช้สิทธิ์ในการฉีด
แต่ทีนี้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ภายใน สิบ นาทีหลังฉีดเลยคุณ

ขณะที่นั่งรอสังเกตอาการปรากฏว่าร่างกายของเธอ
เกิดอาการผิดปกติขึ้นหลายอย่างนะครับ
มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลนะครับ
และเธอก็เขียนแฮชแท็กไว้แฮชแท็กแพ้ยานะครับ
เธอบอกว่าฉีดหนึ่งเข็มได้แถมอีกหกเข็ม

คือเธอก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าฉีดตอน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วทีนี้ครับก็มีการลงทะเบียนผ่านเป๋าตังค์
ถึงมารับการฉีดนะครับ มารับยังสถานที่ที่มีการจัดไว้ให้
หลังจากฉีดให้นั่งรอดูอาการ สามสิบ นาที
ก่อนฉีดเธอก็ยื่นใบแพ้ยาให้กับพยาบาลก่อนแล้ว
เพราะว่าเธอชื่อจีนะจีแพ้ยาเก่ง
เลยมีใบแพ้ยาจากโรงพยาบาลที่มีประวัติด้วย
เพราะว่าเธอมีทั้งแพ้ยาแล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้อากาศด้วย
เคยกินยาฆ่าเชื้อเคยกินยาคุมด้วย

ก็ยื่นให้คุณหมอเรียบร้อยที่ศูนย์ตรงนี้นะครับ
แล้วก็เขาก็ดูแล้วก็บอกว่าฉีดได้
พอฉีดปุ๊บมานั่งพักดูอาการ
ข้อหนึ่งผ่านไปสิบนาทีแรก

ข้อสองผ่านไปอีกประมาณสิบนาที
อาการที่สองโผล่ตามมาก็คืออาเจียน
ไปอีกสามสิบนาทีอาการที่สามคือ
เรี่ยวหมดแรงคุณแขนขาสั่นอ่อนเพลีย

ทีนี้ครับหมอก็ตกใจฮะรีบเช็คเบื้องต้น
ก็คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวขอดูอาการก่อน

อย่างที่คุณจีบอกว่าได้แถมอีกหกเข็มมียาอะไรบ้างคุณ
ฉีดอดีนารีนเข้าที่ขาเธอบอกปวดมากนะ

ที่สองฉีดยาแก้แพ้ให้เธออีก
ที่สามคือฉีดยาแก้อาเจียน
เข็มที่สี่นะฮะคือฉีดอะไรสักอย่างเธอไม่รู้แล้วล่ะ
และคอยพยาบาลคอยตบแขนตลอด

และอาการต่อมาก็คืออาการที่สี่

เจาะเลือดตรวจอันนี้เป็นถือว่าเป็นเข็มที่ห้าแล้วนะโดนเจาะนะครับ
และจากนั้นก็เช็คชีพจรเช็คคลื่นหัวใจ
ซาเรย์ปอดมาครบเลยให้น้ำเกลือ
อันนี้คือของแถมเข็มที่หก
ประมาณห้าชั่วโมงหลังฉีดนะฮะผดขึ้นคันแต่ไม่มาก
แล้วก็ไข้ขึ้นไปที่ สามสิบแปด ความดันยังปกติครับ
ส่วนอาการตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้คุณ
ปวดร้าวแขนข้างที่ฉีดร้าวถึงกรามถึงคาง
แล้วก็ปวดแขนมากขึ้นค่ะ
จนกระทั่งผ่านมาล่วงเลยมาถึงวันนี้เลยคุณวราพร
วันนี้เราได้พูดคุยกับทางคุณพักขพัฒน์
ก่อนที่จะเข้ารายการนี้นะจริงเธอจะได้เข้ามาพูดคุย
ได้ถ่ายทอดให้ฟังว่าอาการที่คุณหมอบอกว่า
เป็นการแพ้วัคซีนค่อนข้างรุนแรงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ

แต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้น
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาถึงต้องมีจุดให้เรานั่ง
เพื่อที่จะสังเกตอาการตรงนั้น สามสิบ นาที
กรณีของคุณจีก็คือเกิดภายในสามสิบนาทีตรงนั้น
แล้วก็ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
กรณีของคุณจีทางคุณหมอน่าจะวินิจฉัยออกมา

คือผมไปดูข้อมูลทางการแพทย์นะครับ
ถ้าคนเป็นภูมิแพ้เป็นหอบหืดเนี่ย
สามารถที่จะรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้
คนที่แพ้อาหารแพ้ยาแพ้แมลงแพ้เกษรดอกไม้อะไรอย่างนี้
ถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
จะยกเว้นแต่ผู้ที่มีประวัติแพ้วัคซีนตัวอื่นอย่างรุนแรง

ว่าแม้แต่วัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเลย
ดังนั้นเพิ่งมารับวัคซีนตัวนี้ตัวแรก ดันแพ้รุนแรงซะแล้ว

แล้วก็คุณจีก็ต่อสายแล้วก็พูดคุยกับเรานะทีมข่าวของเรานะฮะ
คุณจีบอกว่าตอนนี้คืออาการดีขึ้นแล้ว
แต่หมอต้องเช็คระบบสมองด้วย
นั่นก็เป็นเหตุผลนะคะอย่างที่บอกว่า

เพราะมันเป็นครั้งแรกของทุกคนในการที่รับวัคซีนตัวนี้จริงๆนะคะ